หนุ่มคนนี้ก็สละโสดไปหมาดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาแบบเงียบ

สำหรับพี่โน๊ตวัชรบูลนะคะ
ก็เลยมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกันหน่อยว่าเป็นยังไง
ทำงานหนักขนาดนี้มีเวลาไปฮันนีมูล
แล้วก็ปั๊มเบบีกับเขาบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าเราอยากอยู่กับคนที่เรารักใช่ไหม
อยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็โอเคฮะ

ซักผ้าเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้

มันไม่ใช่หน้าที่ชาวบ้านเป็นหน้าที่ที่แบ่งกันแล้วครับ
จริงคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าโน้ตเมื่อไหร่จะมีลูกได้แล้วอะไร
แต่โชคดีที่น้องชายมีลูกแล้วก็เลย

ก็แล้วแต่ธรรมชาติครับคือถ้าเกิดแบบ
ถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็

พี่โน๊ตบอกว่าถึงเวลาเดี๋ยวก็มาไม่ได้ไปเครียดไม่

เพราะว่าน้องชายก็มีให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
แต่ยังไงก็รอลุ้นอยู่นะจ๊ะ

แล้วก็นิ่งเนาะแต่ก็ดังมาเรื่อยมีผลงานมาเรื่อยนะคะ